ช่วยดูข่าวนี้หน่อยเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่สกลนคร

ก็ไปหาคลินิกคุณหมอแห่งหนึ่งที่เพื่อนแนะนำมา
ไปถึงเสร็จปุ๊บทั้งคลินิกมีคุณหมออยู่คนเดียว
ทำทุกอย่างตั้งแต่รับผู้ป่วยลงประวัติเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ผ่าเอง
เสร็จสับตกลงกันพันกว่าบาทตอนจะทำนะฮะ
ทำเสร็จออกมาราคาเกือบหมื่นแต่ระหว่างทำมันทรมานเกือบตาย
เพราะไม่มีการเอ็กซาเรย์ฉีดยาชานับดูเก้าเข็ม
ถอนฟันเสร็จปุ๊บไม่เย็บแผลให้กลับบ้านทั้งอย่างนั้นเลย
แผลเปิดเนี่ยนะ เออนะฮะแล้วเลือดก็เต็มปากอย่างเงี้ยฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับมาตรฐานในการรักษาของคุณหมอท่านนี้
เขาก็โพสต์ถามสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร
ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์ไว้ทีมข่าวก็เดินทางไปคุยกับเขา
เขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นประสบการณ์ที่แย่ของผมมาก
หลังผมไปผ่าฟันคุดมาที่คลินิกทำฟันแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครนะฮะ
เข้าไปที่คลินิกนี้ตามคำแนะนำของเพื่อนบอกว่า
ที่นี่มันดีนะรักษาดีคุณหมอเขาเก่ง
แต่พอไปถึงเนี่ยคลินิกก็เก่า

จนกระทั่งลงมือผ่าตัดคิดเงินทำคนเดียวครับนะฮะ
เสร็จสับตอนแรกเนี่ยประเมินราคาคุณหมอบอกว่า
เดี๋ยวผ่าฟันคุดนะซี่ละพันสองร้อยบาท
แล้วก็จะมีการกรอกระดูกฟันเนี่ยสองจุดจุดละหกร้อยห้าสิบบาท
คิดไปคิดมามันก็คงสักพันสองพันสามพันไม่เกินนี้
หลังจากนั้นคุณหมอก็พาขึ้นเตียงไป
ฉีดยาชาให้ไม่มีการเอ็กซาเรย์ก่อน
เริ่มสงสัยแล้วทำไมไม่เอ็กซาเรย์ฟันเขาก่อน
เออแปลกนะ แล้วจะรู้ไหมว่าฟันมันคุดมันยังไงบ้าง
คนที่เคยผ่าฟันคุดเนี่ยจะรู้ว่าต้องมีการเอ็กซาเรย์ฟันก่อน
ถูกต้องนะมองไม่เอ็กซาเรย์เอาฉีดยาชาเลยครับ
เสร็จปุ๊บผ่าเลยฮะเขาบอกเขาเจ็บมากทรมานมาก

สั่นมือสั่นมือเนี่ยจิกเตียงเลยสู้ความเจ็บปวดนะฮะ
คุณหมอบอกว่าคือเขาก็บอกคุณหมอไปคุณหมอผมไม่ไหวแล้ว
หัวใจผมเต้นแรงมากผมจะช็อกอยู่แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าคุณหมอใช้ยาสลบแทนได้ไหม
คือเขาไม่ไหวแล้วเขาเจ็บนะหมอบอกว่าไม่ได้ไม่
ไม่ใช้ยาสลบให้แล้วคุณหมอก็ฉีดยาชาเพิ่มไปนับ
นับมาโดนฉีดไปเก้าเข็มโดนยาชาไปเก้าเข็ม
คุณหมอผ่าจนเสร็จเขาก็แข็งใจให้ผ่าจนเสร็จนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายหมอไม่เย็บแผลให้
แล้วคุณหมอก็ให้กลับบ้านพร้อมกับจ่ายยา
คิดเงินมาแปดพันกว่าบาท ตอนแรกตกลงกันพันสองที่เดียว

อะไรมั่งอะนั่นน่ะสิฮะเขาก็ยอมจ่ายไปแปดพันนะเนี่ยบินเนี่ยกระดงกระดาษแบบนี้แบบนี้นะฮะ
กลับบ้านไปตื่นเช้ามาโอ้โหเลือดไหลเต็มปาก

ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมออีกคลินิกนึง
ปรากฏว่าฟันคุดที่ผ่ามันไม่หมดไงมันยังเหลือ
มันมีรากอยู่ในในเหงือกอยู่เลยครับ
คุณหมอก็เลยทำการผ่าตัดให้ใหม่เย็บแผลเรียบร้อย
รักษากับคลินิกใหม่เนี่ยพันกว่าบาทเท่านั้นนะฮะ

คือตอนนั้นคือทรมานมากว่ารู้สึกว่าไม่ไหวเลยครับ
ไม่ไหวคือแบบ คือผมไม่ทราบว่า ความไม่ไหวนี่คือประมาณไหนก็
ก็คือผมบอกคุณหมอว่าหัวใจผมเต้นแรงมากครับ
ตอนนั้นคุณหมองัดฟันผมออกแล้วเขาบอกว่าเป็นแผลที่สวยแล้ว
คือแกกรีดกรีดสวยแล้วอย่างนี้ครับ
แล้วแกบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเย็บก็ได้ครับอะไรประมาณนี้
คือแต่ละที่อาจจะมีการคิดค่าค่าผ่าฟันคุดแตกต่างกันไปเนอะนะครับ
แต่ว่าเขาตกลงอย่างหนึ่งแต่คุณหมอไปเก็บอย่างหนึ่งเขาก็สงสัยในใจนะฮะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะมาตรฐานของการการผ่าฟันคุดของคุณหมอคนนี้มันมันมันยังไงกันแน่เออ
ค่ารักษาเองตกลงกันอย่างหนึ่งมาเก็บกันก็อย่างหนึ่ง

ยาวละเอียดยิบเลยนะทีมข่าวก็ก็สอบถามไปยังคุณหมอฟันท่านนั้นนะฮะ
ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะฮะแล้วก็มีการสอบถามไปยังสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร
ท่านก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวรอให้พ้นวันหยุดยาวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ
จะตรวจสอบไปยังคลินิกแล้วก็จะให้คุณหมอเขาชี้แจงอีกทีหนึ่ง
ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
โอ้โหผ่าไม่หมดแล้วมันคาอยู่เนอะ

ต้องไปเจ็บซ้ำสองกับคุณหมอท่านใหม่เพราะต้องผ่าซ้ำ
อนะครับนะรอฟังคำชี้แจงแล้วกันนะฮะ